เรื่องราวที่มันแปลกประหลาดอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมค่ะ
เกิดที่จังหวัดลำพูนนะคะ
เป็นเรื่องของต้นกล้วยประหลาดอีกแล้วค่ะ

แทงออกมากลางเครือลำต้นอีกแล้ว

พื้นที่เทศบาลเหมืองง่าหมู่สองตะบนเหมืองง่าม
เมืองจังหวัดลำพูนเขาก็ยังแตกตื่นกันอยู่นะคุณ
หลังจากที่มีต้นกล้วยต้นนี้ออกปลีออกมากลางลำต้น
จนผู้ที่ดูแลสวนกล้วยก็คือนายนฤทธิศรีทองวันอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลเหมืองง่า
เขาต้องเข้าไปพิสูจน์ตามความเชื่อที่ชาวบ้านเขาเล่าลือกัน
ปรากฏว่าพบภายในสวนกล้วยกว่ายี่สิบต้นเนี่ย
จะมีอยู่แค่หนึ่งต้นเท่านั้น
ที่มีปลีกล้วยงอกออกมากลางลำต้นแบบที่เราเห็นกันอยู่นี้
ก็เลยยิ่งสร้างความแปลกประหลาดใจ
ให้กับผู้ที่พบเห็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
นายนาริสบอกว่ามีชาวบ้านพากันเดินทางไปดูต้นกล้วยต้นนี้
อย่างต่อเนื่องเลยในช่วงนี้ด้วยนะคะ
บางคนทำยังไงจุดทูปค่ะ
พากันจุดธูปขอเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อนะคะ ไปดูกันสิ ต้นกล้วยนี่ออกตามธรรมชาตินะครับ ผมเขาดูแลจุดๆนี้นะครับ แล้วก็
เตียวไปเตียวมาดูเลยแล้วเผอิญมามองเห็นใส่ต้นกล้วยต้นนี้ ออกอ่าปีที่แปลงธรรมชาติหรือเปล่าเนาะแต่ตัวนี้มัน
แตงออกมาตรงตรงกลางของลำต้นครับแต่ผมก็บอกงูแล้วว่าจะไปตามกระแสหรือเปล่านะครับเนาะ
เห็นแบบ นี้แล้วสงสัยเหลือเกิน ค่ะ อืม
แทงหัวปลีออกมานี่มีลูกกี่ผลกี่อะไรยังไงเนี่ย

นับได้ไหม นับคุณนับดูค่อยนับนับไปนับหนึ่ง

คุณจะนับละเอียดไปนับวันหลัง
เดี๋ยวดิฉันเอารูปภาพนิ่งให้คุณไปนับเอา

โดยลักษณะของกล้วยเครือนี้ตรวจสอบพบแล้วว่า

ออกผลเนี่ยเรียงกันลักษณะแบบนี้นี่แหละค่ะ
แล้วก็มีปลีกล้วยโผล่ออกมาตรงกลางลำต้นอย่างที่เห็น
นับให้ฟังเฉยไม่ได้มีอะไรเลยจริง

โอ้โหน่าตื่นเต้น